คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นเหตุการณ์สลดด้วยเหมือนกันค่ะ
หลายคนน่าจะรู้จักพายุลมบ้าหมู
ส่วนใหญ่มันจะเกิดที่โล่งแจ้งจะเกิดในฤดูร้อนนะคะ
แต่ว่าอยู่เนี่ยค่ะมันมาเกิดกลางถนนแล้วมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
มันพัดมอเตอร์ไซค์ล้มเลยแล้วที่น่าสลดก็คือว่า
เด็กชายวัยหนึ่งขวบที่ซ้อนมากลิ้งลงไปบนถนนแล้วโดนรถทับซ้ำอาการสาหัสค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมอยู่มันก็พัดขึ้นมาเฉยเลยนะคะ
เป็นพายุหมุนขนาดใหญ่ค่ะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์สองคันขี่มาเนี่ย
มอเตอร์ไซคันแรกเนี่ยเบรกกระทันหันแล้วก็ถูกลมพัดจนล้ม
ทำให้คนที่ซ้อนมาด้วยคือมีเด็กชายวัยหนึ่งขวบเนี่ย
แล้วก็คนขี่กลิ้งไปอยู่กลางถนนเลยมอเตอร์ไซคันที่สองมีผู้ชายขี่มาสองคน
พยายามหักหลบแล้วหลบไม่ทันจริงเหยียบน้องเข้าไปเต็มเลยนะคะ
ตอนนี้น้องเนี่ยอาการสาหัสมากเพราะว่ากระดูกซี่โครงหักทิ้มปอด
เลือดข้างในสมองแล้วก็ขาหักด้วยจนถึงตอนนี้ยังอยู่ในห้องไอซียู
แล้วก็หัวใจน้องหยุดเต้นมาสองรอบแล้วแต่ทีมแพทยื้อชีวิตเอาไว้ได้
นางสาวปรัฐมวัลจันโทแม่ของน้องนะคะ
บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าลูกเนี่ยจะมีโอกาสรอดมากน้อยแค่ไหน
แล้วก็บอกว่าเนี่ยคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ทับลูกเธออะ
ก็ขี่ขี่ไปเลยขี่หนีไปเลยก็อยากจะให้มาช่วยรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยค่ะ